มูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องวิร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ไม่ไหวพี่ไอ้คนนี้ ได้เงินบ่มี ใช่ชอบ
แค่แปดหมื่นก็ซื้อไอโฟนก่อนเลย

แหมเรียกว่าเป็นขวัญใจของคนแถวหน้านี้เลย
ในที่สุดก็ผ่านจนได้นะเพลงนี้นะกว่าจะผ่านใช้เวลาเยอะเลย
เปิดตัวช่วยทั้งอะไรต่างนานา
ในที่สุดก็ประกาศมาว่าร้องได้
ค่ะ ถ้าร้องได้แบบนี้นะคะ รับเลยค่ะ แปดหมื่น บาท
บาทนะครับกับการร้องเพลงห้าเพลง
แต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดบนเวทีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมคือ
ความกดดัน การข่มสติข่มตัวเองให้ไม่ให้ตื่นเต้น
ให้ร้องเพลงที่เคยร้องอยู่ทุกวันนี้แหละ
มาร้องบนนี้อย่าร้องให้ผิดเท่านั้นเอง

อุ่นใจมากค่ะรู้สึกว่าโอ้ยเหลือสามหมื่นแล้วค่ะ
สามหมื่นแล้วโอ้โห เหลือสามหมื่นแล้ว

รู้สึกดีใจมากมากเลยค่ะเพราะว่า

บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย

คุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงคะ?

หลานทำได้ ครับผม ดีใจหลายเนาะ

ทำนาสิบกว่าไร่ก็พอท่านได้แล้วแปดหมื่น ค่ะ

ตอนนี้ในครอบครัวเราคว้าไว้ได้และสำเร็จ

น่าจะช่วยชีวิตของครอบครัวได้มากเลยครับ

ที่ลูกทำได้ครับแต่ลูกได้เท่านี้ก็ก็ดีแล้วค่ะ เกมยังไม่จบค่ะ
เกมยังไม่จบค่ะไม่ใช่ว่าได้เท่านี้ค่ะ
เกมยังรันไปเรื่อยจนกว่าน้องจะบอกว่าหยุดการแข่งขัน
คุณครูล่ะคะคุณครูเองก็ถือว่าเป็นผู้ผลักดัน
ทำให้น้องได้มายืนในจุดนี้

รู้สึกปลื้มใจค่ะที่เราใช้ความสามารถที่ว่ามาช่วยเด็ก
ถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้นะคะ

เห็นเด็กประสบความสำเร็จก็ดีใจไม่หวังอะไรเลยค่ะ
ที่สุดของคุณครูคนเป็นครูก็คือได้เห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ
สิทธิ์ที่เราเฝ้าบ่มเพาะธนุถนอมนะฮะ

แล้วเพลงหน้าค่ะเพลงแห่งความหวังเพลงแห่งเป้าหมาย
แสนบาทที่หวังใจกันไว้

เดินทางกันโดยที่ไม่เหลือตัวช่วยแล้ว
นี่นะฮะสิ่งที่หวั่นใจที่สุดนะครับ
คือตอนนี้อาวุธใช้ไปหมดแล้ว
เหลือแต่พลัง และสติในร่างกายน้องวิอย่างเดียวเท่านั้น
และขอให้โชคช่วย

มาดูค่ะว่าเพลงหนึ่งแสนบาท อินโทรจะเป็นยังไงคุณป๋าคะ
เพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาทอินโทร

พี่ก็ไม่ได้ไม่แน่ใจเลยอะอันนี้เป็นปัญหาแล้วค่ะ
ตัวช่วยเราหมดแล้วเรียบร้อย

เมื่อว่าเราไม่ไหวก็หยุดดีกว่านะฮะ

ครัวทุกอย่างเลยใช่ไหม รวม ค่ะ

ครัวเหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ

คือคุณครู ไปขอบ

พูดอะไรก็ได้ให้คุณครูได้อิ่ม
ใจหน่อยนะจ๊ะวิ คุณครูขามาขอบคุณนะคะ หนูรักรักหนูมากค่ะไปขอบคุณค่ะ
ดีนะลูกนะ นี่นะฮะ แม่
พิมพ์ของชาติครู

พ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย

การมา ชุ่มชื้นอยู่ครับ ครับ ชุ่มชื้นไหม

เราถือว่าเรามีบุญวาสนานี่ครับ

ยินดีนะคะยินดีมากนะคะ
น้องวิตอบแทนครอบครัว

ช่วยคุณพ่อคุณแม่หาสตางค์

พูดจาดีและระลึกถึงพระคุณคุณครู

เป๊กอยากให้น้องวิตอบแทนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

โดยการร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง

ให้ร้องแบบโชว์ ค่ะ

เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวตอนนี้ก็ชุ่มชื้นหัวใจ

เราเองทั้งหมดนะที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้าน
คงอยากจะชุ่มชื่นหัวใจกับเพลงนี้เหมือนกัน

ตั๊กกะแตนโชลดาบองงึดจักเม็ดค่ะ
ฟังเลยค่ะจากน้องวิค่ะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงพิเศษนะครับ

มันจึงแล้ว เชิญไป

ขอ

บอกกับเรานะครับว่าต้องการหนึ่งแสนบาทนะครับ
เอาไปใช้หนี้ให้กับคุณตาซื้อขาเทียมใหม่ให้กับคุณพ่อ
ทีนี้ก็คงจะทำได้แล้วนะครับ
อาจจะไม่ครบหมดทุกอย่างแต่ก็ถือว่า
เป็นความสำเร็จเป็นความสำเร็จที่มาจาก
เด็กตัวน้อยคนนี้นี่นะครับก็น่าชื่นใจนะครับ
วันนี้ก็จบรายการกันแบบชื่นมื้นนะคะชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ
ก็ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะขอให้อุปสรรคน้อยลง
ขอให้การดำเนินชีวิตง่ายขึ้นนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องวินะครับคุณครูอ๋อยด้วยนะฮะ
เดินทางมาไกลทีเดียวอุบลนี้ไม่ใช่ใกล้เลยนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่ให้งานให้การ
คุณพ่อกับคุณแม่น้องวิทำนะฮะทั้งที่คุณพ่อนี่ก็ขาไม่ดี
คุณแม่ก็แขนข้างมีแต่ว่ายังได้รับการบรรจุให้ทำงาน
ต้องขอขอบคุณ ต้องขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณผู้จ้างงานด้วยนะคะ
นะฮะขอบคุณทุกคนจริงนะครับวันนี้เราก็จบลงนะครับ
ด้วยความสำเร็จนะครับของนักสู้รุ่นจิ๋วของเราอีกคนหนึ่งนะครับ
น้องวิมาดูกันนะครับว่าในคราวหน้า จะเป็นเด็กอายุขนาดไหน
น่ารักแค่ไหนเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับตอนนักสู้รุนจิ๋ว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ จบรายการของเราค่ะ
อย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนค่ะพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
กับสี่คำถามที่จะพิชิตหนึ่งล้านบาทรายการเกมต่อชีวิตค่ะ ครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ

ขอบคุณหลายๆเด้อรายการร้องได้ให้ล้าน
ครอบครัวหนูสิบ่ได้อดอยากอีกแล้วจ้า
ครอบครัวของหนูมีทั้งหมดสองคนค่ะ
มีแม่ มีหนูค่ะ
แม่ยุพาคนนี้ไม่ใช่แม่ที่แท้จริงของหนูค่ะ

แต่ว่าให้แม่มาส่งนะคนอื่นไม่เอานะ

โอ้มีความอบอุ่นมากน้ำตามันไหลใส่เด็กเลยอะ

คุณแม่หนูทำงานรับจ้างรีดผ้าค่ะ
เวลาแม่เขารีดผ้ามือแม่เขาจะแข็งมาก

หนูจะถือผ้ามือเดียวค่ะ
หนูไม่กลัวหรอกค่ะ หนูอยากช่วยแม่มากกว่าค่ะ
หนูจะพยายามทำทุกอย่างให้แม่มีความสุขค่ะ
เพื่อตอบแทนพระคุณที่แม่เลี้ยงดูหนูมาค่ะ